กุฏรปลูกต้นไม้สวัสดีครับ

พอปลูกไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็โทรม
สุดท้ายก็ซื้อใหม่มาเปลี่ยนใหม่
เราจึงอยากที่จะปลูกต้นไม้ด้วย แล้วก็ดูแลต้นไม้ไปด้วย

คนเดียวก็ทำได้สองคนก็ช่วยกันทำ
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
ผมมีลูกชายเล็กๆคนหนึ่งอายุสี่ขวบ
แล้วก็อยู่ด้วยกันก็คือมีภรรยามีผมแล้วก็ลูกชาย

ก็มานั่งคิดว่าเกิดที่ครอบครัวเนี่ยน่าจะง่ายที่สุด
ครับที่บ้านผมมีต้นพยอมอยู่ต้นหนึ่งครับ
ส่วนใหญ่แล้วใบมันก็จะร่วงโดยเฉพาะเวลาเข้าหน้าร้อนเนี่ย

ว่างๆของผมก็จะกวาดใบไม้ เก็บใบไม้รวมๆกัน
แล้วก็เก็บใส่ไว้ในถุงพอได้เยอะแล้วเนี่ย
ก็ไปทำปุ๋ยสักครั้งหนึ่งนะครับ

เราก็เอาใบไม้นะครับใส่ไปก่อนสิบส่วนอย่าง
เอาใบไม้นะครับมาผสมปุ๋ยคอก
เมื่อผสมปุ๋ยคอกแล้วเนี่ยก็ง่ายๆครับก็คื
จากในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ก็หาได้
จริงๆอย่างเงี้ยแค่นี้นะครับเราก็ปิดไว้ได้เลย
แต่ถ้าเราอยากให้มันมีปฏิกิริยาที่เร็วขึ้น

ผมแค่พอหมาดๆนะครับไม่ต้องถึงขนาดแฉะ
วิธีการคือสังเกตว่ามันจะเป็นผงผง
เป็นขุยๆผงๆที่เข้ากันนะครับ

แล้วก็ใช้กับต้นไม้ในบ้านได้ครับ

เช่นเราหั่นผักบุ้งทิ้งรากนะครับ
หรือว่าเราเด็ดพวกใบที่มันเหลืองๆออก

แล้วก็เอาเก็บกลับมารวมกันใหม่นะครับ
แล้วเอาสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นปุ๋ยหมักได้

ด้วยการที่เราสามารถทำของ

เราก็เอาไปให้เพื่อนๆบ้านเขานะครับ

แล้วพอมีการให้ซึ่งกันและกันลักษณะแบบนี้